ไหนก็ไหนยังไม่ถึงวันงานแต่งมาดูว่าที่พ่อบ้านกันหน่อยดีกว่านะพี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะ
วันอาทิตย์นี้แล้วที่พี่เวียจะเตรียมเข้าสู่ประตูวิวานะคุณผู้ชม
ขอซ้อมสกิลการเป็นพ่อบ้านกันหน่อยดีกว่านะล่าสุดนี่เลย
คุณนัทอติรุธไปเปิดครัวเฉพาะกิจกันอยู่ที่บ้านหลังใหม่
ไปที่เขาใหญ่คุณผู้ชมบรรยากาศดีนะธรรมชาติดีมากเลย
เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงแบบไทยแบบสไตล์ไทยบ้านเลย
ครัวที่ว่าเนี่ยตั้งกันอยู่ใต้ถุนบ้านนี่แหละคุณผู้ชม
มีเตาถ่านตุ่มใส่น้ำด้วย
บรรยากาศก็ต้นไม้เขียวขจีลมพัดเย็นดีร่มรื่นกันไปสุดเลย
และงานนี้ค่ะพี่เวียของเรารับบทเป็นเชฟกระทะเหล็กนะฮะ
เพราะว่าโชว์ลีลาการทอดไข่เจียวเอาไว้ด้วยนี่ดู
ดูการตีไข่คุณผู้ชมนี่เทป้าบเข้าไปไข่ฟูเลยนะ
ชามที่ใส่ไข่ของพี่เวียเขาเป็นชามสังกษีนะจ๊ะ
เขาใช้กันสมัยก่อนเขาบอกใช้ชามแบบนี้กินแล้วอร่อยขึ้น
ส่วนเครื่องครัวอาจจะยังไม่ครบมือเท่าไหร่
เพราะว่าพี่เวียเขาใช้ช้อนซ่อมในการทอดไข่
เดี๋ยวเราให้ไปชมลีลาของพ่อบ้านคนนี้กันหน่อยจ้า

ลีลาการทอดไข่เจียวของพ่อบ้านเวียนะคะ
ปกรณ์ไม่ครบแต่กายพร้อมใจพร้อมทำได้แน่นอน

นอกจากนี้ค่ะหนุ่มนัทเขาก็ยังรังสรรคเมนูต้ม

ส่วนพี่เวียนะคะรับบทนักชิมค่ะ

การันตีด้วยว่าแซ่บนะฮะ
นี่แหละค่ะวิถีไทยบ้านของพี่เวียเขาสบายกินง่ายอยู่ง่าย
เอาจริงนะคุณผู้ชมเป็นภาพที่เราเห็นกันอยู่บ่อยนะ
กินแบบสไตล์พี่เวียกินบ้านไม่ต้องกินหรูอยู่แพง
พี่เวียเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
และล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดเผยด้วย

เอาการ์ดแต่งงานไปแจกให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพ
หน้าตาการ์ดก็อย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมเป็นกระดาษสีน้ำตาลด้านในมาพร้อมด้วยชื่อของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
แล้วก็รายละเอียดการจัดงานอัปเตอร์ปาร์ตี้ค่ะก็จะเป็นช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ยินดีด้วยล่วงหน้านะคะพี่เวียก็ช่วงนี้แหมพี่เวียแฮปปี้มากนะ
ลงแบบว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตกับคุณวิกกี้บ้างกับคุณนัทบ้างเตรียมตัวกันแบบว่าเป็นเจ้าบ่าวแบบสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
ล่าสุดคุณวิกกี้ก็เปิดไอจีเป็นของตัวเองด้วยเนาะลงคลิปที่แบบตำส้มตำม่วน
โอ้นะคะน่ารักมาก นั่งกับพื้นเลยนะตำส้มตำสบายชิว